รัฐเตรียมเก็บภาษีที่ดินรกร้าง ห้าเปอร์
เพราะต้องการกระตุ้นให้นำมาใช้ประโยชน์
จำนวนที่ดินรกร้างในประเทศไทยมีมากแค่ไหน